ใหม่ หมกมุมก่อน
วันนี้ดูสุของศาเรานั่งผิดหรือเปล่า
ก็บอกว่าตอนเช้าเป็นอีกรายการ

ถูกต้อง ยี่สิบเก้า พฤษภาคมก็เป็นวันวิสาขบูชานะคะ
ก็เจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาขตยาน
สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังคปรินายก
ประธานพระคติธรรมค่ะความว่า
ดิถีวิสาขบูชาเวียนมาบรรจบอีกคำรบหนึ่งแล้ว
จากพุทธบริษัททุกหมู่เหล่า
จากได้บูชาพระรัตนัตรัยเป็นกรณีพิเศษ
ยังเป็นวาระเฉลิมฉลองของชาวโลก
ตามที่องค์การสหประชาชาติ
ประกาศให้วันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญสากลของโลกนะคะ
นับเป็นที่น่าอนุโมทนายิ่ง
โดยสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสั่งสอนให้เราทั้งหลาย
นั้นก็ทันรู้เท่าทันจิตใจของตัวเองนั่นแหละค่ะ
ความรู้เท่าทันดังกล่าวนี้คือการรู้แจ้งสภาพธรรมทั้งหลาย
ไม่ว่าจะเป็นรูปธรรมหรือนามธรรม
ว่าไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราและไม่ใช่ของเรา
หากแต่เป็นสภาวะที่เกิดและดับสลับกันไปไม่รู้จบสิ้น
ท่านก็ยังบอกอีกนะคะว่า
ความไม่รู้เท่าทันสภาวะเช่นนี้เองก็อำพางให้คนเราคิดผิด
เสมือนการใช้เวลาตลอดชีวิตเพื่อชมมายกล
โดยไม่รู้เท่าทันว่าภาพอันดำเนินต่อเนื่องนั้น
เป็นเพียงมายาที่ลวงตาทั้งสิ้น
ถ้าเมื่อใดบุคคลมีความรู้แจ้งในสภาพทุกข์
ความเปลี่ยนแปลงและความว่างจากตัวตน
เขาย่อมสามารถละความโลภความโกรธและความหลง

ดังนั้นค่ะการจะคลายความยึดมั่นถือมั่นอันเป็นบ่อกเกิดแห่งทุกข์
ย่อมไม่อาจเกิดขึ้นได้เลยหากขาดสภาพธรรมะที่เรียกว่าสติ
ดังนั้นตอนนี้ไม่ว่าจะทำอะไรในชีวิต

ถูกต้องเลยวัดราชบพิษนะคะ

จงอย่าได้ละเลยการอบรมเจริญ
ให้รู้เท่าทันกายวาจาและใจของตน
ทีนี้ในฐานะที่เป็นชาวพุทธด้วยกันก็การกระทำหน้าที่ชาวพุทธ
ก็ปฏิบัติบูชาตามที่พระพุทธองค์ทรงสรรเสริญว่าเป็นการ
อายุพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนอยู่คู่โลกสืบไป
วันนี้ก็หลังจากดูข่าวใส่ไข่จบอย่าลืมไปเวียนเทียนกันด้วยนะคะ

ใช่ จริงอยู่ที่ไหน จริง
เราอยู่ที่ไหนก็ได้ถ้าสมมุติวันนี้บางคนอาจจะแบบว่า
มันเป็นสถิติแปลกอย่างหนึ่งนะว่า ปีนี้วันนี้คนเข้าวัดน้อยที่สุด ค่ะ

วันนี้เป็นปกติวันสำคัญทางพุทธศาสนาเนี่ย

แต่แปลกอย่างหนึ่งคนไปบ้านพักคนชะลา
คนไปแบบว่าโรงพยาบาลสงฆ์คนยังเยอะนะคะ

พยายามโทรศัพท์ไปถามว่าปกติเนี่ย

แต่วันนี้เขาบอกว่าเป็นปีแรก

แต่ถามว่าจะไม่แบบว่าเออกระเลิกอะไรอย่างนี้

บวชวัดนั้นยังห้ามกองยาวเท่งมง

เธอได้ซึ้งในรถพระธรรมอะไรกลับมาบ้าง

เมื่อวานก็รวบตึงไปซะ
คนออกต่างจังหวัดได้ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคาร

ต้องใช่

แต่ส่วนมากหลายคนกลัวฝนกลัวอะไรอย่างนี้
แล้วก็จะแบบนิยมแบบเวียนเทียนกันตอนเย็นมากกว่า
เวียนเทียนฝนไม่ค่อยตกหรอกช่วงเวียน

ฝนชอบตก ใกล้มากค่ะ
ปีที่แบบว่าคนแบบว่าไปไปทำบุญกันค่อนข้างจะ

อาจจะแบบว่าหนึ่งหยุดยาวหรืออะไรก็แล้วแต่

คนก็เลยหันไปทำบุญที่อื่นแทน
อะว่ากันไปยังไงก็อย่างที่บอก
แต่อันนี้ดีกว่าข่าวอันนี้ภาพขึ้นมาฮะ
ใครจะคิดว่าภาพภาพหนึ่ง

คิดแต่ว่าบ้านพี่อุ๊เนี่ยแปลก
ลูกพี่อู๋หารือไทยฉันเคยมาเล่าในรายการนี้
เกิดมาเด็กมันควรจะพูดได้ว่า

ประโยคแรกที่ลูกคุณนายอุ๊พูดได้คือผีอยู่ตรงประตู

แต่วันนี้ใครจะคิดว่ารูปรูปหนึ่งที่คุณนายอุหฤทัย

คือคนที่เอามาแกะกรอบไปขาย

มาจากฝรั่งเศส คือทั้งหมดพวกนี้เราจะเห็นเฟอร์นิเจอร์ที่อยู่ตามจตุจักรเอยตามร้าน antique คือเอามาจากฝ
รั่งเศสเอามาจากยุโรปคือมาทีเป็นคอนเทนเนอร์ปรากฏว่าร้านค้าก็ไม่
รูปนี้ปุ๊บนางก็บอกว่ามดคนอื่นเขาทิ้งกันนะ
แต่สิ่งที่ฉันเห็นคืออะไรรู้ไหมมันมีพลัง

พลังแล้วแบบเขาก็ไม่รู้หรอกแวนโก้งแวนโกะ
คุณจะเชื่อไหมว่ารูปนี้ทั้งหมดถ้าจะเอาจริงเกิดขึ้นโดยการมูเตรู

ผีเวงโกะมาบอกนางเลย
ไม่หมายถึงตอนที่เห็นทีแรกเลยแล้วซื้อมานะคะ

ชีวิตนางค่อยมาตั้งแต่ภาพนี้เข้ามาในชีวิตของนาง
ชีวิตนางเริ่มเจอเรื่องแปลกเยอะขึ้น
นางแบบว่าสมมุติวันหนึ่งนางไม่เคยรู้ประวัติแวงโกะเป็นยังไง
อยู่ดีก็มีคน แวนโกะก็ไปสื่อสารกับคนทรงเว้ย
ขนส่งไทยขนส่งประเทศไทย
นำทีมโดยวิยดาโกมารกุลไง
พี่ตุ๊กวิยดามัวแต่ขอจันขอจันคนนี้ขอแวงโกะแล้วเนี่ย

คือปุ๊บเขาก็บอกว่าเนี่ยแวงโกะชอบกินเหล้า
อยากจะกินเหล้าอะไรไม่รู้สีเขียว

ปรากฏว่าก็มีคนเอา เหล้าสี เขียว นางก็ไปหา
มาพอดีมาให้นางนางก็ไม่รู้จัก
คนเล่านี้มาจากไหนเพื่อนนางมาจากอังกฤษ
ก็เลยซื้อเหล้าเนี่ยมาฝากนางก็ ตรงกับที่แวนโกะอยากกินอืม
จนวันหนึ่งอันนี้คือเล่าแบบย่อนะ
จนวันหนึ่งเว้ยนางก็บอกว่าแวงโกะมีจริงหรือเปล่า
ถ้ามีจริงมาปรากฏตัวให้นางเห็นสิ
อยู่ดีก็มีรูปเป็นรูปเงาแวงโกะนะแองจี้เนาะอยู่ไหนก็
เดี๋ยวต้องไปดูย้อนหลังมูไนท์ไปดูเดี๋ยวคุณกลับไปดูเนี่ย

ก็เป็นรูปเงาแวงโกะขึ้นตรงบนกระดานขึ้นเป็นรูปแวงโกะเลย

ถ้าวันนี้นางขายสำเร็จ
ตอนแรกเราจะต้องพูดถึงขั้นตอนในการพิสูจน์ก่อนใช่ไหม
ว่าพิสูจน์จริงหรือเปล่าว่าเนี่ยมันเป็นของแวนโกะจริงไหม
นั่นน่ะสิวันนี้ผลการพิสูจน์สถาบันนิวเคลียร์พิสูจน
แล้วภาพต้นไม้ของคุณอุอารุไทยเป็นฝีมือของแวนโกะ
แล้วก็เป็นภาพที่วาดไว้ก่อนตาย
ก็แง่แล้วนี่หมายถึงยุคก่อนตายช่วงก่อนตาย
ถูกแล้วแหละ เขาก็มีชีวิตไม่ได้ยืนยาวนะ
คุณนายอุเนี่ยบุกไปถึงฝรั่งเศสไปนางไปแบบพิสูจน์เนาะแองจี้เนาะ

เขาคือมันมีที่ยังติดอยู่อย่างเดียวคือเรื่องของสีของต้นไม้
ว่ามันไม่ถ้าเกิดเป็นสีชมพูนี่ไม่ใช่แต่ถ้าเป็นสีแบบน้ำตาลใช่
คือมันเป็นแล้วด้านหลังของกระดาษอะ
จะมีการคล้ายกับว่ามีภาพอื่นซ้อนอยู่ก่อน
คือเนื่องจากเมื่อก่อนเนื่องจากแวนโกช่วงนั้นคือ จน
จนก็ ใช้ทับไป เรื่อยๆอะไร เงี้ยวาดทับไป นางก็ทับ ทับ วาดทับ
เห็นไหมคุณแม่หนูมีความรู้นะคะ
คือปรากฏว่าวันนี้เขาใช้วิทยาศาสตร์
ไม่ใช่มูเตรลูแต่ก่อนหน้านี้นางมูเตรลูเนาะ

เจอลูกก็เจอตัวเองก็เห็น
รูปก็เจอแล้วก็ใช้คนทรงอะ
เดียวกันที่เป่าเทียนมาคุณแม่
อันเดียวกันไม่รู้แต่เขาบอกพี่ตุ๊กวิยดาเป็นคนพานางไปอันนี้ปรากฏว่าใช้

คนทรงก็บอกว่าแวงโกะติดต่อมา

วันนี้หลักฐานทางวิทยาศาสตร์สนับสนุนให้ภาพที่คุณอุหารุทัยครอบครองนะฮะ
โดยวิเคราะห์อายุของภาพ เส้นด้ายผ้าใบ สีที่ใช้ การลงแปลงอันนี้เราไม่ค่อยเข้าใจเพราะเราวาดรูปไม่เป็นต้องถามคุณไอเมียวสอดประสานบ่งชี้เป็นภาพ อืม อืม ทีแปลงทีแปลง
ฝีมือของแวงโกะในช่วงสองปีสุดท้าย

ก่อนที่เขาจะจบชีวิตคุณ พร้อมกับว่ารวบรวมหลักฐานให้พิพิธภัณฑ์นะฮะในเนเธอร์แลนด์รับรอง
ก็บอกจากข้อมูลค่อนข้างจะมั่นใจภาพดังกล่าวเป็นของแวงโกะแน่นอน
เพราะนอกจากลักษณะงานที่คล้ายคลึงแล้วยังสามารถพิสูจน์ด้วยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์

ของหน่วยงานประเทศไทยว่าอยู่ในสมัยเดียวกับยุคที่แวงโกะนะฮะ
ซึ่งในยุคนั้นไม่มีใครที่จะเรียนแบบทำให้เชื่อว่าใช่แน่นอน
เพียงแต่ต้องรอการรอกระบวนการของทางมิวเซียมว่ารับรองมาแล้วได้มาตรวจสอบวิจัยทั้งหมด
เพื่อให้ยกสถานะของภาพนี้เข้าสู่หมวดของภาพวาดที่ศูนย์หายไปจากประวัติศาสตร์
ของงานวิจัยทั้งหมดนะฮะ
แล้วก็เพื่อยกสถานะให้ภาพนี้เข้าสู่หมวดภาพวาดที่หายไปจากประวัติศาสตร์ของโลก
ซึ่งถือเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากแล้วก็น่าภาคภูมิใจอย่างมาก
อย่างไรก็ดีภาพดังกล่าวหากเป็นภาพของแวงโกะจริง
ณตอนเบื้องต้นราคาเบื้องต้น
อยู่ที่ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ล้าน ยู เอส ดอลลาร์สหรัฐ
วันนี้เท่าไหร่สามสิบสาม สามสิบสี่ขึ้นมาสามสิบสองเขาคูณเข้าไปก็ตกสอง สามพันกว่าล้าน
ตอนนี้ที่แพงสุดคือโมนาลิซ่าเจ็ดร้อยหกสิบล้านยูเอสใช่ไหม
อันนี้ก็ประมาณสักถ้าคิดเป็นเงินไทยนะ

ถ้านางขายได้ต่ำสุดต่ำสุด

แต่ถ้าสมมุติคุณนายอุ๊โชคดีผีแวงโกะ

คุณนายอุหารุทัยจะมีเงิน สามพันสองร้อย ล้านบาท

อุ้ยไม่สี่ห้าปีนี้ตอนที่นางทำบ้าน

คือทางด้านของดรสะสิพันธ์นะครับ

ตอนนี้ก็บอกว่าแล้วพิสูจน์ได้ยังไง

เพื่อการวิเคราะห์ธาตุนะฮะ
เป็นองค์ประกอบของสีบนภาพดังกล่าว

เป็นเทคนิคหนึ่งที่ใช้การตรวจสอบวิเคราะห์ธาตุ
แล้วก็สามารถระบุท่าสำคัญในปรากฏในตัวอย่าง
ถึงแม้จะมีปริมาณเพียงเล็กน้อย

ผลที่ได้มาแม่นยำสูงมากวันนี้
ตายมันจะได้จริงไหมนางจะได้

หรือของ บี เอ็น เอ อะไรต่างอย่างนี้

วันโกะมีรูปอยู่หลายประเทศมาก

เดินโซเซกลับมาตายที่บ้าน

ฉันดูตลอดฉันชอบแวนโก๊ะเฮ้ยมันมีเรื่องอย่างนี้ด้วยเหรอวะปรากฏเป็นของจริงมหัศจรรย์มาก ที่ฉะเชิงเทราคนแน่นวัดเลยค่ะ
ยับเยินไปทั้งตัวจริงมันมีภาพเคลื่อนไหวด้วย
นี่นี่ท่านผู้ชมดูเนี่ยนะฮะดูฟอร์จูเนอร์นะฮะ
แล้วก็รถหัวสีแดงนั่นมาปุ๊บแล้วเอียง
ดูสิเลี้ยวคมเกินใครจะนึกแล้วก็ทับนิ่งอยู่อย่างนั้นนะ

คอนเทนเนอร์ทั้งตู้เนี่ยนะคะ
ปรากฏว่าเป็นรถของคุณวรวุฒิอยู่ญาติมากอายุ
สอง แบบโป๊ะเชะมากเลย แบบว่าหนึ่งวินาทีชีวิตเลยอะ
ประเด็นดังกล่าวเนี่ยนะคะคุณวรวุฒิเนี่ย

แล้วก็อยู่ในนั้นนานมากกว่าที่จะงัดออกมาได้เนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าตอนนั้นเขามีสติดีทุกอย่างได้ยินเสียงคนตะโกนเพื่อช่วยเหลือเขาเนี่ยตลอดเวลา
นาทีนั้นเขาคิดถึงหน้าครอบครัวคิดถึงหน้าพ่อแม่
น้ำตาไหลออกมาผ่านไปสองชั่วโมงครึ่ง
นี่เนี่ยคอนเทนเนอร์ทั้งอันแหละเอาออกมาไม่ได้อะเนี่ย
เจ้าหน้าที่สามารถจะตัดประตูได้สำเร็จแล้วก็ได้รับการช่วยเหลือออกมาจากซากรถก่อนที่จะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
กระทั่งเช้าหลังเกิดเหตุนั้นพยาบาลมาเปิดรูปนี้ให้ดูนะฮะ
แล้วก็บอกว่าไม่คิดว่าจะรอดมาได้เลยเมื่อเห็นรูปนะฮะ
หลายคนก็บอกอย่างนั้นค่ะสาเหตุที่ทำให้รอดชีวิตมาได้
เพราะเคยผ่านการอบรมการช่วยเหลือตัวเองในเบื้องต้นเมื่อเกิดอุบัติเหตุ
และตนสามารถคุมสติคุมสติได้เป็นอย่างดีเป็นสัญชาติยานการเอาตัวรอด

คือมุดลงไปกับพื้นรถมุดลงไปกับพื้นรถเลย
แต่เราไม่รู้จริงๆนะว่ารถจะมาใช่จะมาสภาพไหนทับ
ยัง ไงมายังไง แต่เขา มีสติ จริงๆ ใช่ มันวิ นะเสี้ยววิไหมมันต้องเสี้ยววิอะแล้วก็ บอบช้ำ เล็กน้อย ส่วนภรรยาของคุณวร
เนี่ยนะคะก็บอกว่าโครงสร้างของฟอร์จูเนอร์คงจะช่วยสามีเอาไว้ได้

เพราะว่าเป็นสามีภรรยาที่ชอบไปทำบุญ

ที่สำคัญคงจะเป็นตะกรุดที่คุณพ่อเขา

สิ่งอย่างในรถเนี่ยก็อัดทับตัวเขาเนี่ย

เรื่องนี้นะคะก็แน่นอนค่ะไม่พ้นเรื่องนี้อีกแล้วนะคะ
มีคนในโลกโซเชียลก็นำเลขของสามีไปตีหวยเลยนะ
คุณภรรยาก็บอกว่าไม่ซีเรียสค่ะแล้วแต่ดวงคน
ตัวเองปกติก็มีซื้อบ้างนะฮะแต่เรียกที่เรียกไม่ได้ก็คือ
เลขห้องของโรงพยาบาลที่สามีไปพักนี่ก็คือ
แล้วก็นี่นะฮะสามกกกถหรือกกเนี่ยนะฮะหนึ่งหกแปดห้าค่ะ หนึ่งหกเก้าห้า วันพระค่ะวันพระค่ะ
อันนี้อ่านเลขทะเบียนรถให้ฟังนะคะคุณมดดำค่ะ
ไม่แต่จริงต้องบอกอันนี้เขามีสติดีมาก
แล้วเขารู้แบบว่าเขาพลิกตัวลงไปอยู่ช่องระหว่างแบบเบาะนั่งสองเบาะ
คือลงไปเป็นแผ่นเหล็ก

ดูมันเป็นกระดาษรถกลายเป็นกระดาษ

เขาเอาเครื่องตัดทางเนี่ยไปดันให้แบบว่ามีอากาศ

เหมือนแบบทับลงไปบนข้างบนแล้วก็ทับลงไปอย่างนี้

เนี่ยรอดมาได้ยังไง เธอ ความ เขาเอา ตัวเขาไป ไว้ตรงกลาง ความสม
ระหว่างเบาะสองอันนะคะที่มันจะมีช่องตรงช่วงเกียร์แต่เขาเก่ง
มันมีสติ เป็นเราเราแองจี้เราเป็นเรามัวแต่กี้กี้กี้ตายนั้นอะ จริง ๆ เธอ ใช่
ถ้าหมดจะกิ๊กตกใจตกออกตกใจตายเนี่ยดูสิ
จริงคือทั้งหมดทั้งหมดต้องมีสติคุณแม่

พี่แล้วสงสัยคอนเทน
คุณแม่มองแต่กี้ ไอ้นี่ฟุตบาทพอดีพี่เมียวมันมันมันทับอยู่บนทางฟุตบาทถ้า
เกิดว่าลงเต็มกว่านี้แล้วไม่ติดฟุตบาทมันก็จะแบนลงไปอีก คุณแม่คิดดู
แล้วกลัวคนจะมาช่วยได้หลายชั่วโมงมากนะ
กว่าจะติดต่อกว่าจะประสานงานกว่ารถจะมา

ตัว สองชั่วโมงแล้วอยู่นั้นอีกสองชั่วโมง

มันไม่มีเวลา แค่ไหนจริง ว่าวันไหนจะเกิดอะไรขึ้น คนที่โกรธกลับมาคืนดีแล้วไงก็เลยก็เลยไม่โกรธแหมทำมาเป็นพูดว่าอย่าโกรธอย่าเกลียดเลย ๆบ้า จริงๆดูสิพ่อพี่เชาอย่างเงี้ย ไม่เป็นอะไร

แบบอร่อย ก็เสียใจกับคุณเช้าๆด้วยนะฮะข่าวใส่ไข่ขอแสดงความเสียใจ
กับคุณพ่อของคุณเช้าด้วยก็เสียไปวันนี้
เมื่อเช้านี้ อ่าบอกรถสิบล้อไม่ดูสนใจดูแล้วไม่ใช่เขาเลี้ยวเขาเลี้ยวคมไปเขาหักเลี้ยวนั่นไปหน่อยbalance เอาในช่วงหน้าข่าวที่เราเคย มันต้องเบรกมากกว่านั้นน่ะ ค่อยเลี้ยว
เสนอไปนะคะที่เด็กปหนึ่งกว่าปห้าลุม
ข่มขืนเด็กปหนึ่งเนี่ยเออมอนุบาลเลยเนี่ยแล้วเดี๋ยว

นี่เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวลองมาฟังช่วงหน้าค่ะ
โอเคกลับมาข่าวใส่ไข่ค่ะ

คือเอางี้กรณีโลกออนไลน์มีการแชร์คลิปวีดีโอ
สาวประเภทสอง อยู่ในลักษณะเปลือยกายล่อนจ้อน
แม่ฉันอยากจะทำบุญอีแองจี้ก็ชอบสอนให้ฉันทำบาป
อยู่ในลักษณะเปลือยกายล่อนจ้อนเนี่ยนอนบนเตียง
ทำท่าในลักษณะต่างนานา
เพื่อให้กลุ่มนักท่องเที่ยวชาวจีนนะฮะทั้งชายและหญิงเนี่ยถ่ายรูป
ที่ปรากฏในสื่อสังคมออนไลน์จนมีคนเข้ามาวิภาควิจารณ์มากว่า
เฮ้ยมันหนักเกินไหมมันทำการเสียหายให้กับสังคมนี้ไหม
ภาพรักการท่องเที่ยวของเราเนี่ยหมดกันเลยนะกับภาพนี้
เจ้าหน้าที่ก็ติดตามนะฮะนำตัวสาวประเภทสองมาประก

คุณดูนางทำอย่างนั้นสรุปแล้วก็คือเอาง่ายๆเป็นสาวประเภทสองเป็นกะเนี่ยแหละเนาะ
มาสอบสวนดำเนินคดีเนี่ยนะเพราะว่ากระทำการอันควรขายหน้าต่อหน้าธารกำนัน
โดยเปลือยหรือเปิดเผยร่างกายหรือกระทำการลามกอย่างอื่น
ก็นางโดนปรับกันอยู่แล้วล่ะ ห้าพัน บาท นางโดนกันแน่นอน
ในที่สุดนางโดนปรับปุ๊บนางก็ต้องมาขอโทษขอโพยคนละห้าพันแล้วก็ให้กลับบ้านไป
ผู้กำกับสถานีนะฮะเมืองพัทยาเนี่ยจังหวัดชนบุรีเนี่ยก็เชิญตัวผู้ก่อเหตุมาแถลงต่อสื่อมวลชนเกี่ยวกับกรณีที่เกิดขึ้น
ทั้งสามคนยอมรับว่าบุคคลที่อยู่ในปรากฏในคลิปวิดีโอคือพวกนางจริง
แต่เป็นคลิปที่นางทำไว้ตั้งแต่สี่ห้าปีที่แล้วแล้ว
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก็ไม่ทราบว่าใครเป็นคนนำคลิปนี้มาลงสื่อออนไลน์อีกครั้งหนึ่ง
กับกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวประเทศจีนซึ่งเป็นกลุ่มคนใบ้
เป็นกลุ่มคนใบ้ทั้งหมดนะที่โรงแรมย่านพัทยากรรมทุกคนจะได้เงินค่าจ้างเนี่ยคนละ สี่พัน บาท
จึงได้เดินทางไปปรากฏเมื่อไปถึงนักท่องเที่ยวก็ถอดให้ถอดเสื้อผ้าหมด
เพราะอยากดูภาพของสาวประเภทสองที่ผ่าตัดแล้วก็ยังไม่ได้ผ่าตัด
คือดูทั้งของยังมีและของไม่มีแบบ have snake กับ no snake
นางต้องการจะดูทั้งหมด ในที่สุดนะฮะจึงได้ข้ามในที่สุดเนี่ยก็ถอดเสื้อผ้าเพราะอยากจะดูสภาพ
เขาก็ยังไอยาไอยากันอย่างว่ากระเทยไทยเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ประเภ
ใบ้คนใบ้ อ๋อใช่พูดไม่ได้นะแต่ปรากฏว่าเมื่อถอดเสื้อปุ๊บ
นักท่องเที่ยวทั้งกลุ่มรวมกว่าสิบคนรุมเข้ามาในห้อง
แล้วก็ถ่ายภาพประหนึ่งถ่ายภาพดาราเป็นซุปเปอร์สตาร์เลย
ตัวเองก็ไม่รู้จะปฏิเสธยังไง ถูก ก็เลยแสดงซะ
แต่สุดท้ายก็ขอตัวกลับเพราะไม่เป็นไปตามที่ตกลงกันพี่
โดยนักท่องเที่ยวเนี่ยก็ได้จ่ายเงินคนละสี่พันบาทตามตกลงกันไว้
แล้วนางก็ได้ทิปอีกนะได้ทิปอีกคนละห้าร้อยหยวน
ก็ตกประมาณ สองพันห้าร้อย บาท จากนั้นก็ไม่เคยพบเจอนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้เลย
และไม่คิดว่าจะมีการนำคลิปเนี่ยมาเผยแพร่ แล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะอยู่ดีทำไมมาแบล็กเมย์นางอย่างนี้ ถ่ายไปก็คงมาจากทางนั้นแหละ
สาวประเภทสองนะฮะทั้งสามรายได้ยกมือไหว้แล้วก็กราบขอโทษเจ้าหน้าที่
แล้วก็ฝากไปยังสังคมว่าไม่ตั้งใจในการกระทำดังกล่าวแต่ยอมรับความผิดทุกอย่าง
จึงอยากขอโทษสังคมที่ทำให้ภาพลักษณ์เสื่อมเสีย
แต่ก็ความจริงก็เอาตรงนางก็ไม่ได้นางก็ไม่ได้ไปทำอะไรที่แบบว่าเนอะ
นางก็แบบว่าตอนแรกก็เหมือนเอาจริงนางก็โดนหลอกไปนั่นแหละ
ก็สงสารแล้วนางก็สัญญาว่าจะไม่ให้เกิดเหตุ
คงไม่นึกว่าจะเผยแพร่คงคิดว่าไปเปิดให้เขาดูเฉย

วันนี้มงอ๋อมงสวยอ๋อเขาไม่ได้ชมว่าหล่อน
ธนิดาคุณธนิดาชมแอนจี้มา
อันนี้ไปอยู่คนอื่นไม่สวยนั้นอยู่กับฉันสวยฉันเป็นไม้แขวนที่ดี

ไม่สบาย แต่ไม่สบายแต่เมื่อคืนเต้นเวอร์นะบนโต๊ะ หายแล้วหายแล้ว แล้วลง ไปเต้นที่ไหนอะเธอ
เออไปงานวันเกิดใครไม่รู้งง ที่ทองหล่อร้านพี่แวน
ร้านน้องแวนวันเกิดวันเกิด รุ่นพี่ ขึ้นบนโต๊ะนะคุณแม่
สะบัดกระโปรงสุดฤทธิ์ ใช่เห็นแล้วเขาลงเองเขาลงเอง

ขึ้นเลยไปดูในในไอจีของพี่มาร์ท เดี๋ยวต้องให้คุณหนุ่มดู

พี่ม้าเขาไอคุณหนุ่มลุกขึ้นไปยืนไกลเลยนั่งตรงมดดำ

แน่นอนต้องยกให้เขาเพราะว่าเขาต้องกังวล
ถ้าสมมุติก็มีแจกตุ๊กตาทองพิธีกร over acting น่ะ เขาต้อง

ยุงบินเข้ามาในห้องส่งเขายังกระเด็นออกมาเลย
ที่เราเคยนำเสนอไปนะคะว่ามีผู้ปกครองมาแจ้งความร้องทุกข์ว่า
มีเด็กชายชั้นป๓และป๕พยายามร่วมละเมิดทางเพศกับเด็กหญิงป๑
แล้วก็กดศีรษะให้จมน้ำเนี่ยที่เราที่เรานำเสนอไปนะคะ
แต่หลังจากที่ทีมสหวิชาชีพทั้งตำรวจนักสังคมสงเคราะห์และนักจิตวิทยา
ได้สอบปากคำเด็กที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมด ห้า คน
ให้การสอดคล้องกันว่าเด็กชายป๓มีการพูดหยอกล้อว่า
จะให้เงินเด็กหญิงเนี่ยสามสิบห้าบาทละ
หากเด็กชายอนุบันสองและเด็กหญิงป๑ซึ่งเป็นหลานยาย
ของผู้เสียหายทั้งสองคนเนี่ยนะคะที่บอกว่าเป็นผู้เสียหายเนี่ยทำ
ท่าทางเรียนแบบตามคลิปที่ให้ดูในโทรศัพท์

คือดูคลิปโป๊ะแล้วก็ให้เด็กทำ
โดยเด็กชายป๑ป๓และป๕ก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วย

ทางสอบสวนไม่พบว่ามีการกระทำนั้นแต่อย่างใด
ล่าสุดยายของเด็กป๑ได้ออกมายอมรับว่า
สับสนและเข้าใจผิดแล้วก็กล่าวหาเด็กชายทั้งสามไปอย่างนั้น
ว่าล่วงละเมิดล่วงละเมิดหลานสาวตัวเอง
เพราะตอนที่ผ่านไปเนี่ยไปเห็นหลานสาวเนี่ย
กลุ่มเด็กชายแก้ผ้ากันหมดอยู่บริเวณสระน้ำ
แต่ไม่ได้เห็นกับตาว่าเด็กทำอะไรกันคือเห็นยืนแก้ผ้ากัน
เข้าใจว่าหลานถูกกระทำจริงแต่พอมารู้ความจริงในภายหลัง
สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นพฤติกรรมของหลานชาย
และหลานสาวของตัวเองก็ถึงกับตกใจ
และรู้สึกผิดที่ไปพูดกล่าวหาเด็กชายทั้งสามคนนั้น
และอยากจะขอโทษครอบครัวของเด็กทั้งสามคนด้วย
ที่เข้าใจผิดแล้วก็พูดพาดพิงกล่าวหา

ขณะที่ยายของเด็กชายป๕ซึ่งเป็นยายของเด็กชายถูกกล่าวหาเนี่ย
ออกมาบอกว่ารู้สึกเครียดมากกับการถูกกล่าวหาในเรื่องนี้

เพียงแต่อยู่ในเหตุการณ์ที่มีการเล่นกันเกินเลยความเป็นเด็กเท่านั้น
และเรื่องราวที่เกิดขึ้นก็ส่งผลต่อจิตใจของหลาน

แม้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจะกระทบกับครอบครัวและสภาพจิตใจของหลานตัวเองเนี่ย
ก็ไม่ติดใจจะเอาความเพราะก็เป็นคนในหมู่บ้านเดียวกัน
และไม่อยากให้เรื่องราวบานปลายไปมากกว่านี้
จริงก็ไม่ได้เปลี่ยว มากเลยนะก็มีบ้านคนนะอืม คือ
แต่ว่ามันเป็นแอ่งลงไปลึกนิดนึงตลิ่ง

คือเด็กเขาคงเห็นเป็นการเล่น
เป็นการเล่น คึกคะนอง พี่แต่การดูดูภาพดูคลิปอะไรแบบนั้น
แล้วเรียนแบบมันก็ไม่ใช่สิ่งที่มันควรจะ

เด็กผู้หญิงที่มีอะไรกับผู้ชายเก้าขวบนะเว้ย
คือเด็กต่างจังหวัดเข้าโรงเรียนก็หกเจ็ดขวบใช่ไหม

ที่สำคัญอยู่ที่ พ่อแม่นะคะเรา ยังตกใจ เลยบางทีบอกเฮ้
พ่อแม่ต้องช่วยกันดูแล เขาบอกทีวีละครเราทำรุนแรงหรือทุกวันนี้ไอ้สิ่งที่อะดูสิไลฟ์
ตัวตายไลฟ์มีเซ็กกันหรืออะไรทั้งหมดเนี่ยรู้ได้ว่าเด็กจะไม่ใครควบคุมได้ เอาหน้าพ่อกับแม่ช่วยกันดูแลเยอะขึ้นหน่อย

มันควบคุมยากก็พ่อแม่นี่แหละค่ะอยู่ใกล้ลูกก็ดูแลกันหน่อย

เอาอีกข่าวหนึ่งเป็นเรื่องยิ้มค่ะ
ก็เป็นเฟซบุ๊กนะคะมีแฟนเพจเฟซบุ๊ก
ก็เอาภาพเป็นคลิปแห่แชร์ภาพตำรวจขี่ไดโนเสาร์

เรียกว่าเป็นขวัญใจของเด็กที่ไปพบเห็นน่ะนะคะ

เป็นตำรวจทำดีโพสต์ภาพตำรวจจรจรกำลังช่วยโบกรถ
บริเวณหน้าโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดนครนายกนะคะ

เด็กเห็นจะขนาดไหนก็ต้องขอขอบคุณดาบตำรวจธนิตบุษบง
ผู้บังคับบัญชาหมู่งานจรจรสถานีภูทรเมืองนครนายกค่ะ
ก็จะเห็นว่าชุดของพี่เขาเปลี่ยนไปเรื่อยนะคะ
บางวันก็อาจจะมีมิกกี้เมาส์บ้าง
แต่อย่างวันนั้นที่เป็นคลิปนี่ ใส่หัว

โบกรถหน้าโรงเรียนเขาก็คงเตรียม มีมัสคอตให้เช่าอะไรแบบนี้แบบนี้เดี๋ยวนี้มันหาไม่ยาก
จริงต้องบอกว่าคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากนะคะ

ให้กำลังใจผู้พิทักษันติราชในการทำหน้าที่เพื่อประชาชนร้อนนะคะ

ขอยื่นดูหน่อยอะไรอย่างนี้น่ารัก
ข่าวนี่แบบอื้อหือ

ถ้าไม่ใช่หลานล่ะก็เอ้ย

มาค่ะ วินาทีนี้
ใครก็คงจะไม่ต้องยอมแพ้หมดสามเจ้า

มานี่ออกงานเมื่อวานนี้เห็นปิ่นลง

โพสต์ระบุว่าวงการกระเทยฮือฮาเห็นไหม

หลังจากถูกซื้อบริการไปห้องเด็กวัยรุ่น
พบว่ามีลูกนักร้องดังรวมอยู่ด้วย

ใบ้ว่า เบคแฮมเซินเจิ้น
ซึ่งทำให้หลายคนพุ่งเป้ามาที่เจ้าขุนจักรพรรดินะครับ
ลูกชายสุดหล่อของคุณเจเจตรินเนี่ย
แล้วก็เจ้าตัวก็เผยขำตามภาษาคุณพ่อยุคใหม่ว่า
เราได้เห็นแล้วซึ่งข่าวนี้ครั้งแรกบอกตรงเลยว่าขำมาก

เป็นเจ้านายเรายังแบบเออเจ้านายไปทำอะไรมาหรือเปล่า
แต่เจ้าขุนพูดตรงเลยว่าเป็นไปไม่ได้

ไอ้ขุนเห็นแล้วก็ขำ
คือถ้าขุนเป็นกะเทยหรือขุนเทินเป็นเกย์จริง
เกย์ทั้งประเทศได้หัวเราะคือเป็นไปไม่ได้ครับ

จะทวิตอะไรเนี่ยคือคนก็จับมาประเด็นเออ
ประเด็นแล้วทุกอย่างมันเป็นความสนุกมากกว่า

เลยว่าเกิดจากความขนอง

หรือว่าจะเป็นใครก็ตามความจริงมันก็คือความจริง

คนเล็กก็โตเร็วจังเลยเจ้าสมุทร

โอ้ย ไอ้คนเล็กนี่แหละจะหล่อมาก คนเล็กเหมือนพี่ปิ่นอะ

แต่ละหน้าเนี่ยเหมือนเจมมากกว่าอะไรอย่างนี้
คนนี้เหมือนพี่ปิ่นบางคนก็เป็นผสม
เจ้าขุนก็เหมือน ไอ้คนกลางนี่เหมือนพี่พี่เจแหละ
คนกลางเหมือนพี่เจ ไอ้คนโตเหมือนพี่โจ
โจนูโวอะ โจ เออเออเออเออเออ
นูโว หน้าตาดีกันทั้งบ้านจริงๆอะ
คนอะไรเนอะลูกกี่คนกี่คนหน้าตาดีหมดเลย

ป่านี้เด็กพวกนี้มันมีเชื่อไหมว่า

เด็กพวกนี้มันทำเงินของมันเองนะ

คุณเบลล่าไอ้ข่าวนี้เราได้ยินมาหลายวันแล้วนะคะ
ยังไม่จบสักทีเบลล่าถามว่าปวดหัวไหม
แฟนคลับเนี่ยยุให้เลิกกับเวียแยกย้ายกันไป
คนนึงก็ไปคบคุณโป๊ปซะอีกคนนึงก็ไปคบที่สาซะ

เพราะดูละครแล้วอินมากอะไรแบบนี้ก็

สำหรับคู่รักสุดหวานเบลล่ารานีกับคุณเวียสุกลวัฒน์
ล่าสุดเบลล่าก็เข้ามาคอมเมนต์แซวพี่เวีย
โพสต์ภาพฉากหนึ่งจากละครสัมประธานหัวใจนะคะ

ตามด้วยการปลดกระดุมโชว์ซิกแพคและกล้ามล่ำในอินสตาแกรม

โดยสาวเบลล่าก็เปิดเผยว่าหวานเหรอคะไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะ
เรื่องที่มีคอมเมนต์แซวกันก็เป็นเรื่องธรรมดา
ช่วงนี้ก็อาจจะเพราะว่าไม่ค่อยเจอกันบ่อย

พอมีรูปที่น่าแซวเราก็แซวปกติ
ส่วนที่พี่เขาโชว์ซิกแพคก็ขายของเก่งแล้วน้องก็หัวเราะ
แต่เบลก็ไม่อะไรนะคะเบลก็แซวเล่นขำแหละค่ะ

ส่วนที่เขาแซวเรากลับว่าไปออกกำลังกายทำไมต้องสวยขนาดนี้
เบลว่าพี่เขาก็คอมเมนต์แซวกันเล่นปกตินั่นแหละค่ะ
ส่วนกระแสคู่จิ้นที่ยุให้เลิกกับพี่เขานี่คือ
รู้สึกว่าคนที่เขาชอบเราเขาชื่นชอบเราที่ผลงาน
การที่คนอินกับผลงานของเราความเป็นจริง

คิดว่าไม่มีใครคิดจริงจังถึงขนาดนั้นหรอกค่ะ
ไม่อยากให้มองเป็นเรื่องที่ซีเรียสเลย
สำหรับเบลนั้นมันไม่ใช่ครั้งแรกที่มีคนที่เราจิ้น
ไม่ว่าจะเป็นตัวพี่โป๊ปหรือพี่เวียเองก็ตาม

ว่าเราก็ไม่ต้องมานั่งกลัวว่า
ต้องไม่โดนตัวกันนะเพราะว่ากลัวจะมีข่าว
เพราะเราก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าเราเป็นเพื่อนร่วมงาน

โฆษณาเกินจริงหรือเปล่าแต่เอก
ส่งเอกสารทุกอย่างนางผ่านหมดแล้ว

ชัดเจนไปเลยไม่ต้องรอให้เรียกก็ได้
ส่วนของดาวิกานะคะกับคุณเต๋อฉันทวิทย

เขาหยอกกันแบบว่าเซอร์มากเลย

ลงไปแล้วใหม่ก็เข้ามาแซวว่า

ขำกันน่ารัก ฟินไหมล่ะ ตกลงจริงเหรอเป็นแฟนกันแล้วเหรอ ไม่รู้ อย่าให้ออกจากปากเรา เอ้าไม่รู้ ทำไมน้ำตาลโดนอะไรคะ
โอ้หาว่านี่ค่ะเป็นคางคกขึ้นวอนู่นนี่นั่นเลยแรงมากวันนี้น้ำตาลออกมาพูดแล้วน้ำตาลชา
น้ำตาลช่วงหน้าคุณผู้ชมสักครู่เดียวค่ะ ชะลิตา
มันมีเรื่องเมื่อวานนี้ใช่ไหมใช่ไหมเอนจี้ว่าน้ำตาลเนี่ยโดนห้องเสื้อด่าไว้เป็นนางคางคก
ใส่ชุดโป๊และส่ายหน้า แล้วก็ทำเหยียดหยาไม่พอใจใส่เสื้อผ้าแบรนด์ไทยถ่ายโฆษณาไม่มีสัมมาคารวะมาทำงานก็มือแข็งหน้าเชิดอืม
วันนี้น้ำตาลชลิตานะคะ ขอออกมาพูดบ้างว่าเหรอคะพร้อมกับตอบโต้ว่าจริง ๆ แล้วที่ถ่ายวันนั้นเป็นโฆษณาแป้ง อืม
ต้องเป็นงานผิวเรื่องชุดก็อยากจะถามเขาว่าเอาหลักฐานตรงไหนมาว่าน้ำตาลเป็นคนพูด
เพราะว่าตานยังไงก็ได้อยู่แล้วอยู่ที่เขาเคลียร์กันเพราะจริงแล้วมีการจ้างสไตลิสต์อยู่แล้ว
และชุดนั้นเราก็ไม่รู้ว่ามีชุดนั้นมาให้เราใส่เราไม่เคยรู้มาก่อนเลยและอีกอย่างหนึ่งเวลาเราถามไปว่ามีชุดอะไรแบบไหนบ้าง
แต่อันนี้ไม่รู้เรื่องเลยนะเพราะว่าถามไปในกรุ๊ปที่มีเจ้าของอยู่ด้วยเนี่ยนะถามหมดเลยก็ไม่มีคำตอบ
ไม่มีอะไรตอบรับเลยเราก็เลยรู้สึกว่าเขาอาจจะยุ่งแต่พอถึงวันจริงๆก็สมควรไหมที่เราควรจะต้องรู้ว่าเราต้องใส่อะไรแบบไหนบ้าง
จริงดิ ถ่าย โฆษณาใส่หลายชุด ป่ะออฟฟิศ ไม่นี่ถ่ายเลยนี่ถ่ายเลยถึงบอก เอามัน fitting ไง fitting บางทีมันหลาย ชุดfitting ไง คุณแม่เผื่อเขาเลือกอะไร

ส่วนที่พิมพ์ตอบไปว่าเหรอคะ
เนี่ยก็คือหมายถึงว่าจริงเหรอคะแล้วที่แชร์
แล้วที่แชร์โพสต์มาของของตานเนี่ยตานก็บอกว่าขอติดต่อกลับด้วยค่ะ

ถ้าเป็นเรื่องจริงต้องมีหลักฐานอยู่แล้ว
เดี๋ยวก็รอดูต่อไปว่าจะเป็นใครกันแล้วกันเนอะ
ห้องเสื้อไหนอีกข่าวหนึ่งค่ะคุณมิกกี้
อ๋อนี่ไงเขาก็ไปด้วยกันไปดูคลิปก่อนดูคลิปคุณเจนี่นะคะ
โอ้น้องโป๊ จะมีความหมายเพียงใด กับคนที่
ใจมันด้านชา โอ้ยนี่ไงล่ะหวานสุด ฉันเคยบอกกับเธอ อะไรอะ ว่าเธอมีความหมายเพียง
เธอยังไม่ได้ดูสตอรี่ของแมงมุมเหรอออกมาลงคู่เลย
ไม่อันนี้อันนี้เขาก็แบบว่านิดนึงไงก็ไอจีสตอรี่ของทั้งคู่ถูกไหมคะ
ก็มีการโพสต์ภาพถ่ายคลิปวิดีโอการันตีความหวาน
หัวใจเรียกว่าจากงานปาร์ตี้วันเกิดของน้องชายคนสนิทในกลุ่ม

เออก็แบบว่า ก็คือเนี่ยช่วงช่วงค่ำวานนี้นะคะวันที่ยี่สิบแปดพฤษภาซึ่งทางด้านของคุณเจนนี่เทียนโพสุวรรณเอง
ว่าเจ้าตัวเนี่ยจะไม่ได้ออกมาชี้ชัดถึงสถานะความรักของทั้งคู่นะคะ
แต่จากแบบภาพถ่ายรูปหนุ่มนิกกี้ที่เธอโพสต์ลงในสตอรี่อินสตาแกรม
ก็พร้อมกับแปะหัวใจสีแดงดวงโตไว้ข้างแบบนี้แบบนี้ข้างหลังนะคะ
ก็เหมือนจะเพียงพอแล้วสำหรับคำตอบว่าตอนนี้เธอรู้สึกยังไงกับหนุ่มรุ่นน้องคนนี้นะคะ
ส่วนทางด้านคุณมิกกี้ก็เรียกได้ว่าหวานไม่แพ้กัน
ขณะที่คุณเจนนี่ร้องเพลงเมื่อสักครู่นี้
อันนี้ไม่ปิดเลยเห็นหน้าเลย กับกับเนื้อเพลงช่วงเมื่อกี้เนี้ย กับคนสุดใจมันด้านชา อ้าวขึ้น นี่ไง
ไปร้องคู่เลย ฉันเคยบอกกับเธอนี่ร้องเพลงอะไร นี่ไง แต่เราก็หากันจนเจอไงเธอ แต่งงานไงเธอแต่เราก็หากันจนเจอ นี่ไง อ้าวกบทรงสิทธิ์ มันอาจจะเป็นเพลงที่ร้องง่ายร้อง ง่าย
ร้องยากมาก เนอะเพลงนี้ร้องยากมาก หา กันจนเจอ ร้องคู่ นี่ไง นี่ไง เอา ไม่รู้ นางจะแต่งงานกันเหรอเธอ
ทำไมถือว่าเป็นพระธาตุที่ศักดิ

เราจะพาไปเจาะลึกถึงคนปั้นเลยด้วยซ้ำไป
แต่ใช้เงินของประชาชนทั้งหมด

คนที่เขาไปมาเนี่ยถูกหวยหลายงวดมาก

แองจี้มันบังคับให้ฉันนั่งรถไปสี่ห้าชั่วโมงกลับไปที่หนองคาย
นะฮะปรากฏว่านี่พระธาตุล่านองฉันไปบวชพระไปบวชพระไปบวชพญานาค
จะเป็นยังไงสี่ทุ่มสิบนาทีเรากลับมากันกับหมู่ไหน